มันมีอะไรที่หลายคนรอคอยกันมากกว่าแตงโมนะคุณนะ

งวดนี้นาคน้อยเขาก็ออกมาร่ายรำอีกแล้ว
แต่ว่าเขาเปลี่ยนสถานที่นะคะคุณ
ไปกันที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
มาครั้งนี้นาคน้อยเปลี่ยนภูมิการรำถวายปู่ศรีสุโธใหม่
เนื่องจากว่าจุดบวงสวงข้างสะพานเข้าเกาะคำชโนธ
เขากำลังดำเนินการก่อสร้างใหม่
ก็จะต้องใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณเก้าสิบวันสามเดือนนะคะ
ก็จะสามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวทำพิธีบวงสวงได้เหมือนเดิม
แต่ว่าจุดทำพิธีบวงสวงชั่วคราวจะอยู่หน้าประตูทางเข้าเกาะคำชโนธเลย
เขาบอกว่าถือว่าเป็นภูมิใหม่แบบนี้
งานนี้ก็มีการทำพิธีบวงสวงของนักท่องเที่ยวค่ะจากจังหวัดเชียงราย
เขาเดินทางมาทำพิธีการแก้บนกัน
หลังจากที่เคยได้โชคได้ลาบกันไปจากที่นี่แล้ว
โดยมีพ่อจ้ำนำกล่าวถวายเครื่องไหว้ต่าง
ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะคะก็

ก็ได้ให้นางรำที่นำมาจากจังหวัดเชียงราย
สุโธเพื่อเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่า แก้เคล็ดหรือแก้บนอะไรประมาณเนี้ยส่วนเนี้ย

ครั้งนี้จะมาให้เลขเด็ดอะไรเขาว่ากันอย่างนี้
นอกจากรอคอยการใบ้จากนาคน้อยแล้วเนี่ยนะ
อีกหนึ่งที่ที่ไปดูกันเป็นประจำก็คือขันน้ำมนต์

ใช่ค่ะก็คือพิธีน้ำตาเทียนที่เจ้าพ่อจ้ำหยดลงไปในช่วงทำพิธี
ขันน้ำมนต์ก็จะมีน้ำตาเทียนลอย
จะเป็นเลขต่างอะไรแบบนั้นเหรอ?
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าสร้างความแปลกใจให้กับบรรดานนักเสี่ยงโชคมาก

เพราะว่าเลขในขันนมลเนี่ยมันตรงกับการใบ้นิ้วของนาคน้อย

แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะเรื่องของการใบ้เลขตามนิ้วของนาคน้อยหลายคนเนี่ยนะ

ทำอย่างนี้โอ้โหโกรธโกรธ

คือเขาบอกมา
ว่าเขาเห็นเลขในอ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนต์นี้

รับเดียวเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล